ซึ่งวันนี้อย่างที่บอกว่าคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยได้มีการรับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ อย่างเป็นทางการของประเทศไทยนะคะ
วันนี้ถือว่าเป็นการเปิดตัวภรรยาในฐานะภรรยานายกรัฐมนตรีของประเทศไทยด้วย
คนก็ให้ความสนใจกันนะคะว่าเอ๊ะครอบครัวคุณทักษิณขออภัยครอบครัวของคุณเศรษฐาวันนี้ก็ถือว่ามากันค่อนข้างที่จะ เนี่ยค่ะที่ยืนเรียงอยู่เลย
มีลูกด้วยมีภรรยาด้วยมีคุณพ่อของภรรยามาด้วยนะคะ
ภรรยาแล้วก็ลูกสาวคนที่สาม
คุณเศรษฐามีลูกสามคนเป็นลูกชายอีกสองคนแต่มาแค่ลูกสาว

คู่ชีวิตคุณเศรษฐานะคะวันนี้ก็มาร่วมพิธีด้วยค่ะ
แล้วก็จะมีอีกหนึ่งบุคคลที่คุณเศรษฐาก้มลงกราบที่เห็นนั่งอยู่บนรถวีลแชร์
นั่นคือคุณพ่อของหมออ้อมนะคะก็มีศักดิ์เป็นพ่อตาใช่ไหมคะ
ของคุณเศรษฐาค่ะพลตำรวจโทผ่อนประหลัดรักษา
ท่านเป็นอดีตผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสามและตำรวจภูทรภาคห้านี่นี่จังหวะนี้นะคะ
มาก้มกราบ ซึ่งพ่อตาคุณเศรษฐาเนี่ย
ฉลองวันเกิดอายุครบหนึ่งร้อยปีเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี้เองค่ะ
แข็งแรงดูแข็งแรงมากเลยนะคะเนี่ย
คนก็สนใจกันเมื่อ วานนี้ แหมมีคน รู้ประวัติประวัติคุณเศรษฐาคนพอรู้กันอยู่แล้ว นางพรเพชร พัชรี เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรเชิญ
อยากรู้ประวัติภรรยาคุณเศรษฐาคู่ชีวิตคุณเศรษฐาบ้าง
หมออ้อมนะคะแพทย์หญิงพักพิไลทวีสินค่ะเป็นภรรยาเป็นคุณแม่ลูกสาม
เขาบอกว่าเปรี้ยวจริงนี่ไงเห็นไหมแอบซ่อนความเปรี้ยวอมหวานอย่างมีเสน่ห์เอาไว้
หมออ้อมเนี่ยปีนี้อายุหกสิบสองปีแล้วนะคะเกิดปีสองพันห้าร้อย
อายุเท่าเท่ากับคุณเศรษฐาใช่ คุณหมออ้อมเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังค่ะ
จบการศึกษาปริญญาตรีคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
แล้วก็ได้ทุนเล่าเรียนหลวงศึกษาและฝึกปฏิบัติการด้านผิวหนัง
จากศูนย์การแพทย์ไลออนสุพรรณหงษ์กรุงเทพระหว่างปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบ นะคะ
เคยศึกษาและฝึกปฏิบัติด้านแสงเลเซอร์กับศาสตราจารย์ลีออนโกลแมน
คนที่ได้ฉายาว่าเป็นบิดาแห่งเลเซอร์ ที่เมืองซินซินเนติ รัฐโอไฮโอ ประเทศสหรัฐอเมริกา
ถ้าใครติดตามดูเนี่ยจะรู้เลยว่าหมออ้อมเนี่ยเป็นคนแต่งตัวเก่งแต่งตัวหลากหลายสไตล์นะคะ
ลุคหวานก็มีเป็นแนววินเทจก็ได้แต่ถ้าที่เห็นบ่อยเนี่ยก็จะเป็นแนว streetwear ค่ะ
คือคุณหมอเนี่ยชอบการออกกำลังกายคือเป็นคนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองไง ครับ
หมออ้อมกับคุณเศรษฐาแต่งงานกันปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะคะ แล้วก็มีลูกด้วยกันทั้งหมดเนี่ยสามคน
แต่ละคนก็เรียนจบจากมหาวิทยาลัยระดับท็อปของโลกนะคะ
คนแรกค่ะลูกคนโตน็อปนภัทรทวีสินนะคะจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดประเทศอังกฤษ
แล้วก็ Harvard Business School สหรัฐอเมริกา
คนที่สองค่ะแนบวรัตทวีสินจบการศึกษาระดับปริญญาตรีและปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยสแตมฟอร์ดสหรัฐอเมริกานะคะ
แล้วก็คนสุดท้องค่ะลูกชายนะคะนุชชนันดาทวีสิน จบการศึกษาระดับปริญญาตรีและปริญญาโทจาก
มหาวิทยาลัยโคลัมเบียสหรัฐอเมริกา
แสดงว่าวันนี้มาลูกสาวคนกลาง ลูกสาวคนกลางค่ะ
ซึ่ง คุณชนันดาทวีสินเนี่ย เป็น เศรษฐีหุ้นหน้าใหม่ของเมืองไทย
แค่ข้ามคืนนะคะหลังจากรับโอนหุ้นบริษัทแสนสิริจำกัดมหาชน
หรือซิริ หกร้อยหกสิบเอ็ด ล้านหุ้น
คิดเป็น สี่จุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ของทุนจดทะเบียน
โดยวันที่แปดมีนาคมค่ะ
โดยเป็นการโอนโดยเสน่หาไม่มีค่าตอบแทนนะคะ
ก่อนที่คุณพ่อก็คือคุณเศรษฐาจะลงสนามการเมืองเต็มรูปแบบกับพักเพื่อไทย
คุณนุ๊บคุณนุ๊บที่มาวันนี้ก็คือลูกสาว

ที่ได้รับโอนหุ้น ใช่ก็คือ
แต่ถ้าจะมาลงการเมืองเนี่ยคือเขาก็ต้องมีการ ต้องมีการเคลียร์เรื่องทรัพย์สินอะไรต่าง

กลายเป็นเศรษฐีหุ้นหน้าใหม่ของเมืองไทยข้ามคืนเลย
ซึ่งถ้าดูจากราคาหุ้นแสนสุริล่าสุดวันนี้เขาบอกเมื่อวานหุ้นพุ่งปรี๊ดเลย

วันนี้ราคานะคะ หนึ่งจุดเก้าเก้า บาทต่อหุ้น
เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้หนึ่งจุดหกแล้วขึ้นไปสองหน่อยหน่อย
ใช่ วันนี้ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า นะคะ ลูกสาวคุณเศรษฐาก็เลยเป็นเศรษฐีหุ้นหน้าใหม่ที่มีความมั่งคั่งจากการถือครองหุ้นแสนสิริ
มูลค่าอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า ล้านบาทค่ะ